แก้ไขปัญหาเมาแล้วขับนะครับแล้วก็ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
เมื่อวานคอรมอลมีมติออกมาเรื่องหนึ่งน่าสนใจมาก
ธรรมดาการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
ถ้าเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็จะถูกจับกลุ่ม

ถ้าดื่มเบียร์นะคะในดีกรีประมาณ
กระป๋องเกินแล้วห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วก็จะอยู่ในเลือดของเราประมาณสองชั่วโมงด้วย
ใช่นะครับแต่ว่าเมื่อวานมติคอรมอออกมาแบบนี้นะครับ
บอกว่าคนที่อายุต่ำกว่ายี่สิบ
และคนที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตขับขี่
หากมีการตรวจเลือดและพบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
เกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ผิดเลย เออคือลดปริมาณลงมานะครับทำไมถึงต้องจำเพาะเจาะจงสองกลุ่มนี้

เมื่อวานคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแก้ไขกฎหมาย

โดยปรับปรุงเกณฑ์ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
โดยผู้ขับขี่ที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี
ถ้ามีปริมาณแอลกอฮอลในเลือดเกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หรือเท่ากับดื่มเบียร์หนึ่งกระป๋องเท่านั้นเองนะครับ
ขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร มิลลิลิตรเนี่ย

รวมถึงผู้ขับขี่ที่ไม่มีใบอนุญาตขับรถ
หรือผู้ขับขี่ที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตขับรถชั่วคราว
ถ้ามีปริมาณแอลกอฮอลในเลือดเกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

แต่สำหรับบุคคลอื่นยังใช้กฎหมายเดิมนะครับ
คือเกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ

ขอถอนกฎระเบียบเรื่องสอบใบขับขี่ของกระทรวงคมนาคม
ที่กำหนดให้ผู้ที่จะสอบใบขับขี่ใหม่

จากเดิมเกี่ยวกับกฎจราจรอีก สิบห้า ชั่วโมง
เพราะเห็นว่าประชาชนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
เนื่องจากหากเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถเอกชน
จะมีค่าใช้จ่ายไม่น้อยกว่า สี่พันถึงห้าพัน บาทแล้ว
ตามที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะครับ

ต้องไปเรียนกับโรงเรียนที่สอนขับรถทั่วประเทศ

เมื่อวานนี้ค่ะก็มีเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัย

ซึ่งผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ขออย่าให้ทำผิดกฎหมาย
ให้เป็นไปตามธรรมเนียมประเพณีโดยเฉพาะการเล่นน้ำนะคะ

ก็ให้ทำตามมาตรการของรัฐบาลที่ออกมา
ซึ่งรัฐบาลทำเต็มที่แล้วก็ห้ามทุกอย่างแล้ว

หลังจากนี้คือการห้ามหายใจ

จริงแล้วธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์
แต่ก่อนมันก็เป็นประเพณีไทย
ไม่ใช่ว่าจะต้องมาเต้นระบำกัน
หรือแต่งตัวให้มันเปิดสการ์ด

อันนี้ก็ ก็คงจะตอบได้

ทำอะไรก็อย่าให้ผิดกฎหมาย

แล้วคราวนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะน้อยลงนะ

เรายังอยู่ในห่วงระยะเวลาสำคัญของเราอยู่
ไม่ใช่หรือนะปีที่แล้วเราก็ทำมาได้แล้ว
ปีนี้นะก็ขอให้ นักท่องเที่ยวต่างเขาเข้าใจนะ
แล้วเขาก็มาดูประเพณีอันงดงาม

ทางด้านมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลและก็แก่นำผู้หญิง
ก็ได้ยื่นข้อเรียกร้องให้กระทรวงการพัฒนาสังคม

ออกมาตรการป้องกันปัญหาการถูกลวนลามทางเพศ

เพราะจากผลสำรวจพบว่าร้อยละห้าสิบเอ็ด

ตามมาด้วยการถูกก่อกวนจากคนเมาสุรานั่นเองนะครับ
บางคนเขาใช้โอกาสในช่วงเทศกาลสงกรานถูกเนื้อต้องตัวกัน

แล้วก็เรื่องของปริมาณแอลกอฮอลในเลือด
ที่ควบคุมดูแลคนที่อายุต่ำกว่า
เพราะเรื่องของสุขภาวะเรื่องของคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิด้วยนะครับ
แล้วก็ส่วนคนที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตขับขี่

ก็ต้องดูว่าเพิ่งได้รับใบมาเองนะครับ

ถ้าเมาแล้วก็มีปริมาณเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ดังนั้นลดลงมาเหลือแค่ ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์พอนะครับ